แต่คราวนี้เมาแล้วคลั่ง
ทำร้ายภรรยาที่ตั้งท้องสองเดือน

พี่สาวเห็นเหตุการณ์นะคะ

ปรากฏว่าเอาปืนยิงพี่สาวได้รับบาดเจ็บค่ะ โอ้โห กำฟูไปเอายายมา
เนี่ยค่ะเมาหนึ่งเมาคลั่งหนึ่งทำร้ายสามบาดเจ็บโดนยิงหนึ่งนะคะ
เนี่ยค่ะนายประกิจเสนาประโคนอายุสามสิบสี่ปีนะคะ

คุณผู้ชมจะเห็นมีหญิงชะลาอยู่ตรงนั้นด้วยก็คือแม่
แม่เข้าไปห้ามเพราะว่าทำร้ายภรรยากำลังตั้งท้องอยู่
เนี่ยค่ะพอแม่เข้าไปห้ามแม่ก็โดนด้วย
แล้วพี่สาวมาพี่สาวเห็นเหตุการณ์ก็ห้าม
แล้วก็พยายามถ่ายคลิปเพื่อที่จะเอาไปเป็นหลักฐาน
พี่สาวปรากฏว่าโดนยิงค่ะ

สุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยจับกลุ่มนายปะกิจได้นะคะ
ไปจับได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านกรวด

แล้วก็ปืนที่ก่อเหตุก็อยู่ที่นั่นด้วยนะคะ

รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้หลบหนีก็อยู่ที่นั่นด้วย

ยอมรับว่ายิงพี่สาวจริงเพราะไม่พอใจที่พี่สาวถ่ายคลิป

ส่วนที่ทะเลาะกับภรรยาก็เป็นปัญหาในครอบครัวค่ะ
คนที่บาดเจ็บนางสาวนิดขาวประโคนค่ะ

เนี่ยค่ะผ่าเอากระสุนออกเย็บไปกว่าสิบเข็มอะค่ะ
วันนี้เดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจพร้อมกับภรรยาที่ถูกทำร้ายนะคะ

ถูกปืนตบศีรษะเย็บไปสองเข็ม
คนท้องสองเดือนนะคะถูกทำร้ายขนาดนี้
ทั้งคู่ยืนยันบอกดำเนินคดีไปเลยค่ะ
ดำเนินคดีนายปกิจให้ถึงที่สุดเพราะทนไม่ไหวแล้ว
เอาปืนจ่อหัวภรรยาแม่และทำร้ายร่างกายญาติพี่น้องเข้าไปห้ามขอร้องให้หยุด

นางสาวนิดบอกว่าวันนั้นเนี่ยตนกับสามีกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกราน

จู่เห็นน้องชายทะเลาะกับภรรยาก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร

พอแม่เห็นลูกสะพ้ายถูกทำร้ายก็เข้าไปช่วย
แต่น้องชายกลับทำร้ายแม่แล้วก็เอาปืนเจาะหัวแม่ด้วย
ตัวเองเห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกสามีเข้าไปห้าม
เห็นผู้ชายในคลิปเข้าไปห้ามคนหนึ่งอันนั้นคือสามีของเธอ
บอกให้เอาตัวแม่ออกมาแต่ปรากฏน้องชายโมโหกว่าเดิม
เธอก็เลยหยิบมือถือมาจะเอาถ่ายคลิปไว้
แต่ปรากฏว่าเนี่ยค่ะน้องก็ หันมาเอาปืนยิงใส่เธอค่ะ
ไปคุยกับภรรยาผู้ก่อเหตุ
เธอบอกว่าอยู่กินกันมาสองปีสามีมีนิสัยโมโหร้ายค่ะ
วันเกิดเหตุทะเลาะกันเรื่องหึงหวงนี่แหละค่ะนะคะ
ซึ่ง เขาเนี่ยเอาปืน เนี่ยค่ะ ศีรษะก็แตกนะคะเย็บไป
สุดท้ายเนี่ยก็เจอไปห้าข้อหานะคะเนี่ยค่ะ
พกพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร

ไม่ได้รับอนุญาตโดยผิดกฎหมายและทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
คือเขาบอกเมื่อสามเดือนก่อนก็เอาปืนยิงที่หน้าขาขวา
จนกระดูกเธอหักเย็บไปกว่าห้าสิบเข็มค่ะ
แล้วก็มาก่อเหตุครั้งนี้อีกค่ะ
ต้องตัดสินใจแล้วครับว่าอนาคตจะเอายังไงนะฮะ